คุณยายวัยแปดสิบเอ็ดปีท่านนี้ยังดีที่เพื่อนบ้านช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะพี่อุ๋ย
บ้านแกอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
น้ำท่วมบ้านคุณยายลื่นล้มแล้วก็ไปอยู่ใต้เตียง

ต้องเอาอิดมาหนุนศีรษะเอาไว้จะได้แบบหน้าพ้นน้ำแล้วหายใจได้
ตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนจนเจ็ดโมงเช้าวันนี้
ชาวบ้านได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็เลยไปช่วยค่ะ
ใช่มันโอ้โหแล้วน้ำทั้งนั้นเลย เนี่ยแล้วถ้าไฟรั่วไฟดูดคือตายอย่างเดียวใครจะรู้เรื่องเนี่ย กันอะ ใส่กางเกงแล้วก็นั่งข้างนอก ไปทำงานกันแล้วเนี่ย ไปแล้วไปไปเลยงั้นพวกมึงไปเลย ไปได้ยังไงดูป้าลีก่อน ไม่เป็นไรรู้ตัว ถ้ากูเป็นเดี๋ยวกูโทรหาได้ไอ้เจ้าฉันไปไหน ไม่ได้เอาไป ไม่เอาไป

เพื่อนบ้านพยายามจะไปช่วยป้าลีหรือยายลี

ให้ออกจากบ้านไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย

แล้วก็น้ำท่วมแล้วแกก็ลื่นล้มไปอยู่ใต้เตียง
โอ้โหตั้งแต่เมื่อคืนจนเช้าวันนี้
แต่คุณยายท่านติดบ้านนะพี่อุ๋ยห่วงบ้าน

ไม่ยอมไปค่ะไม่ยอมออกไปจากบ้านนะคะ
ยายลีคือนางมาลีน้อยประเสริฐอายุ
แปดสิบเอ็ด อย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมไปอะค่ะ
ลื่นล้มตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืนจนเจ็ดโมงเช้าวันนี้
เพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วย

เพื่อนบ้านมาหาจนเจอแกนอนอยู่ใต้เตียง
เอาก้อนอิดหนุนศีรษะให้เหนือน้ำขึ้นมาจะได้หายใจได้
เพื่อนบ้านก็พยายามจะคุยกับยายลีนะคะ
ออกจากบ้านเธอไปอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ดีไหม
เพราะแกอยู่คนเดียวด้วยแต่แกไม่ยอมออกค่ะ

ต้องออกอุบายว่ายายลีความดันต่ำนะ

ไม่สบายนะเนี่ยความดันต่ำนะ

ยอมแล้วนะ ยอมออกมานี่ไงต้องประคองแกออกมา
ต้องบอกว่าแกไม่สบายความดันต่ำไม่ได้แล้วอยู่คนเดียวไม่ได้
ตอนช่วยขึ้นมาจากที่นอนกับน้ำอยู่เนี่ย

เข้าใจนะคนเท่าคนแก่ค่ะหลายท่านก็จะเป็นห่วงบ้าน
คุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราก็ไปที่บ้านยายลีค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีสมุทรปราการนะคะ
เป็นบ้านไม้สองชั้นด้านล่างขายของชำ
บ้านจะต่ำกว่าถนนค่อนข้างเยอะ
ในบ้านน้ำท่วมขังอยู่ประมาณสามสิบเซนติเมตร

บอกว่าตีห้าเช้ามืดวันนี้ได้ยินเสียงดังโครม
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงยายลีล้มหรือเปล่าหรือยังไง
ลีบอกว่าล้มตกลงไปใต้เตียงตั้งแต่สองทุ่มเมื่อคืน
นอนจมจนตัวซีดเหลืองอะค่ะ
แล้วแกอยู่คนเดียวไม่มีลูกสามีตายไปแล้วนะคะ
ก็แนะนำว่าหาคนมาอยู่ด้วยดีไหมหรือไปอยู่ที่อื่นไหม

แล้วแกก็พูดกับเพื่อนบ้านว่ายังอยู่อีกไม่นานหรอก
มีชีวิตอยู่ไม่นานหรอกไม่ต้องห่วง
สุดท้ายหลานสาวค่ะนางสาวมะนาวอายุ๒๕

ญาติเคยชวนให้ไปอยู่ด้วยกันก็ไม่ยอม
ก็มีญาติห่างอยู่อะค่ะจริงแล้ว
แต่แกไม่ยอมไปอยู่ด้วยอยากอยู่คนเดียวตรงนี้
ธรรมดาคนเท่าคนแก่ห่วงบ้านฮะ